นะครับคุณอุ้มเป็นผู้
ที่ออกมาได้แล้วจากห้าง
สวัสดีครับคุณอุ้มครับ สวัสดีค่ะ
คุณอุ้มไปติดอยู่ในห้างตั้งแต่
กี่โมงครับเนี่ย คือจริงๆอยู่ในห้างตั้งแต่เช้าอะค่ะแล้วก็ เอ่อตอนช่วงเกิดเหตุการณ์นะคะก็ประมาณสักห้าโมงกว่าๆค่ะ ก็มีการวิ่งกลูจากทางหน้าห้างมาว่ามีการกราดยิงก็เลย ครับ
เรียกคนทั้งหมดอะค่ะเข้าไปหลบอยู่ในโซนที่ที่คาดว่าจะปลอดภัยค่ะ ครับ
คุณอุ้มทำงานอยู่ในห้างหรือว่ายังไงฮะหรือว่าไปตั้งแต่เช้าคือไป
เป็นเป็น organizer ค่ะ พอดีจัดงานอยู่โซนบริเวณเอ่อบริเวณหน้าห้าง
อ๋อไปจัดงานที่ห้างวันนี้พอดี ค่ะ ค่ะคุณอุ้มคะตอนที่เกิด
เหตุช่วงประมาณห้าโมงคุณอุ้มเห็นเหตุการณ์ยังไงบ้างคะ ก็คือเอ่อเห็น
เหตุการณ์ที่อยู่ด้านหน้านะคะที่ที่มีมีกาดยิงพอดีว่ายืนอยู่ตรง
ใกล้ประตูหน้าห้างพอดีอะค่ะ ค่ะแล้วก็ ตอนช่วงที่ที่ มูฟไปที่แรก ครับ
เนี่ยยังยังไม่ได้ยินเสียงปืน ชัดเจนนะคะได้ได้ยินในระยะ
ไกลแล้วพอ พอสักพักนึงเนี่ยอ่ารปภก็ก็วิ่งอ่าบอกว่า
ให้ทุกคนหลบทุกคนก็หลบเข้าไป เอ่ออยู่ในที่กำบังที่คาด
ว่าไม่ไม่โดนปืนเพราะไม่แน่ใจว่าคนร้ายจะเข้าเข้าห้าง
หรือเปล่าค่ะค่ะแต่ว่าพอวิ่งไปหลบได้ได้สักสักพักหนึ่ง
ค่ะก็ได้ยินเสียงปืนด้านหลังค่ะอ่าซึ่งซึ่งอ่าบริเวณ
ที่ไปหลบเนี่ยมันมันมันเห็นด้านหลังด้วย ค่ะก็ก็เลยเอ่อได้
เห็นเหตุการณ์ที่ที่ คนร้ายเนี่ยขับรถแล้วก็ยิงสวนรถ แล้ว
ก็มีรอปภได้รับบาดเจ็บค่ะ ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย อ่า
คือคนร้ายก็ไปบริเวณลานจอดรถที่มันเป็นลานรถบัสอะค่ะ
ข่าวค่ะ อ๋ออ่าค่ะ แต่ว่าจำจำสถานที่ได้ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจัดจัดงานอยู่ในห้าง
บ่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็มีข่าวว่ามีการยิงตรงจุดที่มันเป็นการ์ดของของของห้างอะค่ะ อ๋อค่ะ

ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือ
แต่ละคนนะคะที่ที่เช็คข่าว
จากจากพนักงานต่างๆ

เขาก็จะหลบอยู่ตาม

หลบอยู่ตามห้าง เอ่อ ตามส่วนของห้าง
ที่มันสามารถปิดล็อกได้

แล้วก็ไม่ไม่มีใครกล้าออกมาอย่างนี้

บางคนก็หลบอยู่ในห้องออฟฟิศบ้าง
เงี้ยค่ะแล้วก็บางคนก็อยู่ใน

ห้างต่างๆเนี่ยปิดประตูเหล็กลงมา
ตั้งแต่ประมาณไม่น่าจะเกิน

ก็คือมีการปิดประตูหน้าร้านกันหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ

แต่เป็นเป็นห้องของทางห้างอะค่ะ

อุปกรณ์ค่ะ อยู่กันกี่คนฮะ
อยู่ประมาณเกือบเกือบสามสิบคนค่ะ โอ้โห แต่ว่าเป็นห้องที่แบบ
เขาปิดแบบปิดล็อกเลยอย่างนี้เลยใช่ไหม ใช่ค่ะก็
ล็อกได้พอดีมันมีพื้นเวทีอะค่ะ ก็คืออ่าอ่าผู้ชายที่

พื้นเวทีมากั้นประตูไว้ก่อนเนี่ย
เพื่อเป็นการเพราะว่าเรา

กับหน่วยที่อยู่ด้านนอกตลอดว่าตอนนี้คนร้ายอยู่ไหน
แล้วก็ต้องทำอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะเพื่ออัปเดตให้ทุกคนฟัง
ตอนนั้นตอนนั้นบรรยากาศมันเป็นยังไงมันเหมือนในหนังเลยไหมว่า
เราต้องหาอะไรมากันประตูไว้ไม่ให้คนร้ายพังเข้ามาอะไรอย่างนี้หรอ
ประมาณนั้นเลยค่ะแล้วก็เก็บของแหลมคมลงพื้น
แล้วก็มีการแบบปิดไฟห้ามใช้มือถือห้ามลงโซเชียลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือบอกกับทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนเงียบห้ามห้ามใช้เสียงอย่างนี้ค่ะ อ่าเก็บ
เก็บอะไรลงพื้นนะคุณอุ้มของแหลมคมเหรอ
ใช่คือมันมันมีแบบเป็นห้องอุปกรณ์ค่ะอย่างมีพวกแบบเลื่อยมีพวกแบบสิวไม้อะไรพวกนี้ค่ะ
ที่เขาแขวนอยู่อยู่ในห้องเนี้ยค่ะก็คืออ่ากลัวเรื่องอันตรายว่าแบบ
ปิดพื้นที่มืดแล้วมันจะมองไม่เห็น หรือว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้น
มันจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนเพราะมีเจ้าหน้าที่แจ้งมาเป็นระยะว่า
จะมีการเข้าชาร์จแล้วก็มีความเสี่ยงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยเก็บลงพื้นตรงนั้นไว้ก่อน คุณอุ้ม ณขณะนั้นเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ
เรารู้ไหมว่าคนร้ายมันอยู่ตรงจุดไหน
ทราบเป็นระยะค่ะเพราะว่าอ่ามันมันมีคือเราเราอยู่ในส่วนที่
ที่ที่ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะทราบเป็นระยะว่า ค่ะ
ว่าตอนนี้อยู่ตรงจุดไหนบ้างตรงนี้อยู่ตรงจุดไหนบ้าง
คุณอุ้มคะตอนที่ติดอยู่แล้วก็มีการสื่อสารกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาบอกให้เราต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
ก็เป็นเป็นเรื่องปกติที่ที่ห้ามห้ามลงโซเชียลนะคะ
เพราะว่า ตอนนี้เนี่ย คนร้ายเนี่ยคือเข้าพื้นที่เพื่อเพื่อต้องการ
หลบหนีเพราะฉะนั้นเราไม่แน่ใจว่าเขา อยากได้ตัวประกันเพื่อที่จะทำให้ตัวเองหลบหนีได้หรือเปล่า
การลงโซเชียลการแชร์ตำแหน่งต่างๆเนี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เขารู้ว่าเราซ่อนอยู่ที่ไหน
เวลามีคนเคาะถ้าไม่ได้แจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เคาะเงียบแล้วหายไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ ไม่ส่งเสียงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีการปิดไฟ
มีการ งดใช้เสียงต่างเนี่ยค่ะแล้วก็คือ ในการสื่อสาร กับกับภายนอกเนี่ยค่ะ
ก็คือช่วยกันสืบข้อมูลว่าขณะนี้สถานการณ์เนี่ยที่เป็นจริงมันเป็นไปได้แค่ไหน
เพราะว่าข่าวโซเชียลมันไม่ค่อนข้างที่จะมีออกมาหลายทาง
ค่ะ แล้วก็ต้องต้องเช็คจากเจ้าหน้าที่ที่ที่เชื่อถือได้ค่ะ ค่ะ
คุณอุ้มคะแล้วตอนนั้นที่อยู่ด้วยกันเนี่ยสามสิบกว่าคนอยู่ในห้องเก็บอุปกรณ์เนี่ย
เราพูดให้กำลังใจกันยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ชุดปฏิบัติการเข้าเข้าในพื้นที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อ ให้ทุกคนไม่ตกไม่ตกใจอะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นมีรายงานว่ามีคนถูกจับเป็นตัวประกันด้วยทราบข่าวไหมครับ

มีไหมมีมีจริงจริงใช่ไหมฮะ มีค่ะมีค่ะ
มีมีการแจ้งเข้ามาค่ะว่ามีมีจับเป็นตัวประกันแล้ว
ค่ะก็ยังมีการ เหมือนปรึกษากันในกลุ่มว่าแล้วถ้าเขาจะเป็นตัวประกันแล้วเนี่ย
เราอยู่ใกล้บริเวณทางออกด้านหลังที่สุดเนี่ยเราสามารถมูฟออกได้หรือยังเงี้ยค่ะแต่ก็ก็คือรอเช็คข่าวให้แน่ใจค่ะเพราะว่า
การขยับตัวออกจากพื้นที่ที่มันค่อนข้างอันตรายค่ะ ก็ จะจะจะมีผลมีเสี่ยงได้ค่ะ ครับ ค่ะ
คุณอุ้มคะแล้วหลังจากที่เราติดอยู่ตรงนั้นเนี่ย
จนถึงตอนที่เราออกมานี่คุณอุ้มออกมาได้ยังไงคะ
เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณหรือว่าเจ้าหน้าที่เป็นคนมาพาออกไปคะ
มีเจ้าหน้าที่ของทางห้างนะคะนี่เป็นกลุ่มแรก
ก็คือเจ้าหน้าที่ของทางห้างที่ที่เขามีวอลสื่อสารกันอยู่แล้วค่ะ มา
มา แจ้งว่าสามารถมูฟออกได้แล้วก็พาเดินออกทางด้านหลังห้าง
ที่เป็นอาคารบีที่เป็นอาคารจอดรถ จุดจุดบีจุดที่สองอะค่ะด้านหลังห้าง ค่ะ

ช่วงประมาณเกือบเกือบห้าทุ่มค่ะ
ก็คือเพิ่งออกมาเมื่อสักชั่วโมง
ติดอยู่ตอนห้าโมงเย็นใช่ไหมฮะ
ประมาณห้าโมงเกือบครึ่ง ก็ก็อยู่ประมาณ
อยู่ประมาณหกชั่วโมงเกือบหกชั่วโมง

ตอนออกออกแบบไหนคุณอุ้มเปิดประตูแล้วค่อยเดิน
ค่อยออกทีละคนทีละคนหรือว่ายังไง
หรือว่าเจ้าหน้าที่มาเคลียร์แล้วแบบว่าปลอดภัยเดินวิ่งออกมาได้เต็มที่เลยหรือยังไง
ก็คือเหมือนเหมือนเจ้าหน้าที่เขาสื่อสารกันว่าขณะนี้คนร้ายอยู่ตรงไหน
แล้วก็พอไปถึงประตูจุดที่มันออกตัวถนนด้านหลังห้างอะนะคะ
ก็เขาก็ให้รีบวิ่งเข้าไปในที่กำบังคือเป็นอาคารอีกฝั่งหนึ่ง
พอถึงอาคารอีกฝั่งนึงเนี่ยเราก็เดินทะลุใต้อาคารจอดรถไป
ก็จะมีลานว่างที่เจ้าหน้าที่ก็แจ้งมีผสมพยาบาลมา
แล้วก็มีแจ้งให้ให้เอารถมารับอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
สำหรับที่ที่เคยใช้งานไม่แน่ใจจริงก็คือมีสี่ชั้นนะคะ
จีขึ้นไปที่เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้สามารถเคลียร์ได้แล้วก็คือขึ้นไปอีกสัก สามสี่ ชั้น

แล้วคุณอุ้มตอนนี้ถึงบ้านหรือยังฮะหรือว่าอยู่ที่ไหน

บ้านอยู่ห่างจากห้างประมาณสิบกิโลอะค่ะ ประมาณสิบ กิโลเอ๊ะคุณอุ้มคะหลังจากออกมาแล้วเนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่ในการที่จะพาไปส่งมีรถรับส่งยังไงบ้างไหมคะ อ๋ออ่าอันนี้ไม่ทราบเรื่องสายรับส่งแต่ว่ามันมีรถจอดรับส่งอะค่ะว่า
พอออกมาด้านหลังห้างที่มันเป็นซอย
ที่เชื่อมกับห้างอะนะคะ ครับ อ่าก็จะมีมีมีรถรับส่งว่าว่าไปทางไหนบ้างนะคะเพราะว่าอ่าทราบข่าวจากน้องกลุ่มที่สองเนี่ย

เหมือนอยู่ในช่วงที่น้องออกมาแล้วมันเกิดการปะทะ
แล้วมีการวิ่งหนีกันที่เห็นภาพข่าวอะนะคะ
วิ่งหนีกันตรงแถวแถวหน้าปั๊มอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งซึ่งบริเวณที่ที่ออกมาเนี่ยก็อยู่จุดเดียวกันค่ะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยมันยังยังเหมือนยังไม่เกิดการปะทะ
ระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ก่อการนะคะ
คุณอุ้มมีรถของเจ้าหน้าที่เขาจัดเตรียมไว้ให้แล้วก็ส่งถึงบ้าน
อ๋ออันนี้อันนี้คือให้ทางที่บ้านมาเตรียม

ใช่ค่ะเพราะว่าที่บ้านก็คือจุดจุดที่เขาปิดถนนเนี่ยจะ
เขาจะเรียกว่าแยกพีกษัตริย์แล้วมันจะมีถนนที่อยู่ด้านหลังห้างเนี่ย

ถนนนี้เนี่ยมันก็คือจะออกได้ทางเส้นมิตรภาพแล้วออกได้ทางตัวบายพาส
ที่วิ่งไปขอนแก่นซึ่งมันจะเป็นถนนด้านหลังตรงนี้เนี่ย
จะเห็น มีรถ มีรถของประชาชนนะคะเข้ามารับญาติอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะอยู่ในถนนนี้ค่ะ

ก็ตกใจค่ะลูกสาวตัวสั่นค่ะเพราะว่าที่ที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวเพราะว่ามีทั้งคุณป้าคุณแม่แล้วก็ลูกสาว
ลูกสาวยังอยู่ปหนึ่งอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะ พอพอเจอหน้าคุณพ่อก็จะแบบ คือก็ร้องไห้ตัวสั่นอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงว่าลูกสาวติดอยู่ด้วยเหรอ?
ใช่ค่ะลูกสาวมาช่วยมาทำงานด้วยค่ะ
คุณแม่คุณป้าแล้วก็ลูกสาวเลยเหรอคะ

วันนี้วันเสาร์ใช่ไหมวันหยุดลูกสาวก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนเลยมากับแม่ด้วย
แล้วระหว่างที่อยู่ข้างในนี่ น้องเขาเป็นยังไงบ้างฮะได้บอกลูกสาวยังไงเนี่ย
คือบางจังหวะก็คือด้วยความเป็นเด็กอะ

เขาก็จะพูดว่าทุกคนอย่าอย่าพูดนะคะอย่าพูดเสียงดังนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนร้ายได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่บางจังหวะก็คือกลัวอยากให้คุณแม่กอดอย่างนี้ค่ะ

ค่อนข้างค่อนข้างแบบว่า รู้สึกว่าไม่ปกติค่ะมีตัวสั่นบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าพอเห็นหน้าเห็นหน้าคุณพ่อแล้วเขาก็แบบ ดีขึ้นอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็แบบ เอ่อตอนที่ตอนช่วงที่วิ่งออกมาค่ะ

ก็ตอนนั้น อาการคือขวัญเสียมากค่ะเพราะตัวสั่นมากอย่างนี้ค่ะ
ค่ะคุณอุ้มคะตอนที่เราออกมาเนี่ยด้วยความที่คุณอุ้มมีลูกสาวด้วยการออกมานี่คือเขาให้ยังไงคะ
จับมือลูกวิ่งหรือว่าอุ้มออกมายังไงคะ
คือทีแรกเลยเนี่ยค่ะ อุ่มอุ้มอุ้มออกมาค่ะ

ค่ะ อุ้มออกมาแล้วก็แล้วก็พอพ้นระยะเงี้ยค่ะ เราก็คือ ดูดูดูอุ้มอุ้มไปจนพ้นระยะปลอดภัยอะค่ะ แล้วก็ ก็ ก็น่าจะเซฟสุดอะค่ะ เพราะว่าแบบเด็กวิ่งเนี่ยค่ะอันตรายอาจจะล้มได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ

รู้ว่าลูกสาวอยู่ด้วยโอ้โห นี่เป็นยังไงฮะหลับหรือยัง

ใช่ค่ะ แต่ก็มี อาการตื่นกลัวยังแบบแรกๆก็ยังไม่หลับอะค่ะ ไม่ยอมนอนว่ากังวลอย่างเงี้ยค่ะมีความกังวลว่าว่าว่าใครจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ โห ครับ

แต่ว่าคือสรุปแล้วเนี่ยในเซตสามสิบคนที่หลบอยู่ในห้องกับคุณอุ้มนี่คือทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บตรงไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่มีค่ะแล้วก็ แจ้งประสานเจ้าหน้าที่ของห้างอะค่ะให้แจ้งจุดต่างๆที่ที่ที่เราเห็นว่ามีคนอยู่เนี่ยค่ะ
ก็ล่าสุดเนี่ยก็คืออัปเดตที่อยู่ในห้องน้ำผู้หญิงชั้นปีเนี่ยก็คือออกมาได้หมดไม่มีปัญหาตรงนั้นจะจุดนั้นจะมีคนท้องด้วยแล้วก็คนแก่ด้วย
แล้วก็จุดที่อยู่ใน Eve and Boy ก็ถูกถูกช่วยออกมาแล้ว ค่อนข้างที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเคลียร์ได้ได้ได้เกือบเกือบไอเกือบทั้งชั้นแล้วค่ะ
ก็ภาวนาขอให้ คนที่ยังติดอยู่ข้างใน ปลอดภัยนะฮะ ส่วนคุณอุ้มและครอบครัวที่วันนี้สามารถผ่านพ้น ประสบการณ์อัน อกสั่นขวัญเสียประสบการณ์เลวร้ายมาได้เนี่ยก็ถือว่าโชคดีก็ กลับบ้านปลอดภัยนะฮะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะพักผ่อน นะคะ ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลนะครับ